ไปดูเรือย้อที่เขาจอดเรียงรายสวยงามแบบนี้คุณ

ฝันถึงทุกคืนเลย ดิฉันมีค่ะแต่เป็นโมเดล

ถือว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการ
แล้วก็นักลงทุนจากทั่วโลกจำนวนมากนะครับ
ในการชมงานตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบ มกราคม
เข้าชมงานกว่า หกพัน คนคุณ

ที่นำมาจัดแสดงแต่ละลำมีลักษณะเด่นแตกต่างกัน

เริ่มต้นคุณขนาดเล็กเบาะหน่อยคุณนะฮะ
ก็เล็กสุดยาว ยี่สิบ ฟุต

นี่ก็ประมาณรถยนต์เหมือนกันเนาะ

ไปจนถึงขนาดใหญ่สุด หนึ่งร้อยห้า ฟุต
ทั้งสามท่านจับต้องได้แน่นอน สามร้อยหกสิบ ล้านบาท

ขณะที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ
ภายนอกของเรือแต่ละลำดูทันสมัยและสง่างาม
ภายในยังได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามสะดวกสบาย

เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คุณได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คุณบอกดิฉันมาเลยดีกว่า

นายแอนดี้ดาวเดนผู้มนวยการในการจัดงาน

สามารถทำธุรกิจการท่องเที่ยวในชายฝั่งทะเลไทย

ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวทางทะเลของไทยเติบโต

ภูเก็ตเป็นศูนย์กลางของจุดหมายปลายทาง
การท่องเที่ยวทางทะเลของเอเชียต่อไป

เหมาเรือย้อนออกไปกลางทะเล